อันนี้ก็คดีสลดใจนะครับเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ที่บอกว่าเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีนะครับ

แล้วก็ก่อเหตุแทงพ่อเสียชีวิต
สาเหตุเนื่องจากว่าไปขอเงินมาประมาณห้าหมื่นนะพ่อไม่ให้
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปโรงพยาบาลปรากฏว่า
แม่มารู้อีกทีนั้นก่อเหตุแทงพ่อเสียชีวิตแล้ว
คุณพ่อเนี่ยอายุหกสิบสองเสียชีวิตที่บ้านพัก

ผู้เสียชีวิตนั้นก็ถูกแทงด้วยของมีคมสี่แผล
ใกล้กันไปเจอมีดปอกผลไม้ครับตกอยู่ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
อย่างที่บอกไปก็ลูกชายครับหลังก่อเหตุหลบหนีไปในตลาดบางกะปิ
นะครับนี่เกิดขึ้นแถวลาดพร้าวแปดสิบเจ็ด
คือข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยได้จากคุณแม่ฮะคุณแม่วัยสี่สิบสองปี
เป็นภรรยาผู้ตายบอกว่าลูกชายเนี่ยนะครับเป็นเด็กพิเศษ
รักษาเกี่ยวกับอาการทางจิตเวทมาโดยตลอด
โดยปกติก็จะอยู่โรงเรียนประจำที่จังหวัดระยองฮะ
ไปรับกลับมาอยู่บ้านเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมา
เนื่องจากว่าโรงเรียนปิดเทอมครับแต่ปัญหาก็คือว่าลูกเนี่ยไม่ยอมกินยา
ตามแพทย์สั่ง พฤติกรรมของลูกชายชอบนั่งรถเมล์เที่ยวคนเดียวครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับเคยเอ่ยปากขอเงินพ่อ ห้าหมื่น บาท

คือขอครั้งหนึ่งบอกว่าจะเอาเงินไปซื้อ

ซื้อบริษัทรถทัวร์ แต่พ่อไม่ให้ อ่า ค่ะ
กระทั่งวันเกิดเหตุคุยกับพ่อเรื่องนี้อีก
พ่อก็ไม่ให้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาหมอ
คราวนี้ลูกโกรธครับมีเสียงดังโวยวายลงมาถึงชั้นล่าง
แม่บอกว่าพอขึ้นไปดูปรากฏว่าพ่อนั้นถูกแทงแล้ว
ล่าสุดครับตำรวจสน.ลาดพร้าวได้รับการประสาน
เข้ามอบตัวจากผู้ปกครองของน้อง

เนื่องจากว่าหลังเกิดเหตุเยาวชนคนที่ก่อเหตุ
ย้อนกลับมาบ้านตอนสักประมาณห้าทุ่ม
เจ้าหน้าที่ครับส่งตัวเยาวชนผู้ก่อเหตุ
ไปโรงพยาบาลรักษาอาการด้านจิตเวช

คือว่ามีอาการในออทิสติกมาตั้งแต่เกิดนะครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้ต้องรอให้แพทย์รักษาอาการป่วยให้เสร็จก่อน
ครอบครัวทางของฝั่งผู้ที่ก่อเหตุ
ก็บอกว่าเดี๋ยวในส่วนของศพ
คุณพ่อเนี่ยก็เตรียมพิธีรดน้ำศพในช่วงเย็นวันนี้
ทีมข่าวครับได้มีการพูดคุยกับทางน้องสาวผู้ตาย

มีความสนใจเรื่องรถสาธารณะมาตั้งแต่เด็ก
เออนี่น่าสนใจนะคือรถเมย์ รถไฟฟ้า
คือปกติพฤติกรรมคือชอบนั่งรถเมย์คือนั่งเล่น
สุดสายแล้วก็นั่ง ไปนั่งมาอยู่แบบนั้นนะฮะ พร้อมกับชี้แจงบอกว่าหลานชายเนี่ย ไม่ได้ขอเงินพ่อ ห้าหมื่น บาทเพื่อซื้อรถทัวร์แต่ว่าก่อนเกิดเหตุหลานเข้าไปคุยกับพ่อว่าอยากซื้อหุ้นรถเมล์ นะครับ อืมอืมค่ะ
แต่พอบอกแต่พ่อบอกว่าซื้อไม่ได้นะฮะรถมันเป็นของรัฐอะไรต่างเลยนะฮะ
หลานก็โมโหครับแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
สำหรับหลานชายก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับเป็นออทิสติก
นี่คือจาก คำเขาเรียกไงคำอธิบายของทางน้องสาวผู้ตายเนี่ยนะครับ
ซึ่งมีศักดิ์ก็คือว่าเป็นอานะนะครับบอกว่าหลานเนี่ยก็เป็นออทิสติกครับ
กินยาตามแพทย์สั่งมาตลอดแต่ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่ได้ไปหาหมอ
แล้วก็ไม่ได้กินยาฮะเพราะมีคนบอกหลานว่ายานี้มันเป็นยาของคนบ้า
หลานก็เลยไม่กินโอ้นี่เป็นความเข้าใจที่ผิดมากนะ
เพราะผมมีคนใกล้ตัวเหมือนกันที่ต้องทานยา
แล้วก็เรื่องของการหยุดยาเองโดยหมอไม่ได้สั่งในนี้อันตรายมากนะฮะ ค่ะ
ลักษณะนิสัยเนี่ยก็จะเป็นเด็กเอาแต่ใจครับโวยวายเมื่อไม่ได้ดั่งใจนะครับ
แต่ว่าคือไม่ได้ใช้ความรุนแรงหลานก็เลยเป็นที่รักของคนรอบข้าง

พนักงานสอบสวนก็จะเรียกญาติผู้เสียชีวิตนั้นมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพาตัวผู้ก่อเหตุ
ก็คือเยาวชนวัยสิบเจ็ดเนี่ยนะครับไปรักษาตัวกับแพทย์ ก่อนนะครับ ค่ะ โอ้ค่ะ

นี่น้องก็เป็นผู้ป่วยด้วยนะคะ